ซิโก้
เข้าสู่รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ครับ
ช่วงที่แล้วนะครับเราได้ทราบถึงความรู้สึกลึก
รวมถึงความกดดันต่างๆ
ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยของเราจะเป็นเต็งหนึ่งของการแข่งขัน
แต่กว่าที่ได้แชมป์อาเซียนครับสมัยที่ ห้า นี้
เล่นเอานักฟุตบอลออกแรงกันเหนื่อยกว่าที่คิดเลยครับ
เอาละครับช่วงนี้ผมอยากทราบด้วยเกินครับว่า
ทั้งสองคนเนี่ยเคยคิดหรือเปล่า
สักวันหนึ่งจะได้มาติดทีมชาติแบบนี้
และเส้นทางการเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลของพวกเขาเป็นอย่างไร
เส้นทางฟุตบอลของเก่ง

เริ่มตอนอนุบาลสาม อนุบาล สามเลยก็ แข่ง แข่งแล้ว อู้ อนุบาลสาม นี่อะไร ประมาณหกเจ็ดขวบเหรอ

เริ่มเล่นอนุบาล ที่สะเดา เริ่มเล่น ที่สะเดาแล้วก็

ก็ได้จำได้ว่าได้ได้ที่สามรับถ้วยได้ที่

ที่เดิมครับผมก็หยุดเล่นไป
หยุดเล่นเลยเพราะว่าที่บ้านผมเขานิยมบาสกัน

ความสูงเราถึงเหรอความสูงเราถึงเหรอ?
ไม่ถึงแต่ผมใช้ความเร็วไงแบบเลี้ยงปุ๊บ

ใช้ความเร็วแทน ผมก็หันไปเล่นบาสเต็มตัวเลยแล้วไม่แตะบอลเลย

แล้วมันกลับมาเล่นบอลได้ยังไง
กลับมาเล่นบอลก็จบจบมหนึ่ง
มีเพื่อนของแม่เขาชวน
ชวนมาว่าเห็นร่างหน่วยก้านดี
ก็เลยชวนมาคัดฟุตบอลที่สวนกุหลาบ
คัดตำแหน่งเซนเตอร์ ก็ติด อืม

ครับ เออ ไม่แสดงว่าต้องเก่งจริงนะ ฮะ หลังจากนั้นก็เลยย้ายมาเรียนที่ สวนกุหลาบ แล้วก็เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟของโรงเรียนมาตลอด ครับ ก็ ย้ายมาเรียนที่ ที่สวนกุหลาบ
แล้วได้มาเล่นสโมสรแรก ที่อาร์มี่ครับ
ตอนนั้นผมเล่นแบ็คขวากับปีกขวา ผมเจ็บไปช่วงหนึ่ง เจ็บไปแล้วก็ไม่ได้ลงเลย ครับ ครับ
พอหายแมตช์แรกที่ผมลง

แล้วแมตช์นั้นเจอบุรีรัมย์ด้วย
นักบอลในทีมเขาคงคิดว่า

นี่ พอสองปีจากอาร์มี่ก็ไปอยู่เทโล เทโล
เทโรสองปี ก็ ปัจจุบันก็เมืองทองสอง ปีแล้วก็ไปไหนต่อ
แล้วก็มาอยู่เมืองทองตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองทองใน ตำแหน่ง ครับผม

มาถึงเส้นทางของหนุ่ยบ้างนะฮะเส้นทางฟุตบอลครับหนุ่ย
ผมเองก็เริ่มเล่นบอลตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
ชื่นชอบเพราะว่าพี่ชายผมเองเนี่ยชอบเตะฟุตบอลมาก
แล้วก็มาเริ่มเล่นจริงจังตอนชั้นมัธยมศึกษาปี

ไปคัดโรงเรียนกีฬานครสวรรค์

นั่นคือเส้นทางในการเป็นชอบฟุตบอลรักฟุตบอล

แล้วคนนี้มาสู่เส้นทางอาชีพแล้วฮะ

เป็นช่วงขึ้นขึ้นปีสองครับ
ตอนนั้นปุ๊บฟอร์มมีช่วงที่โชคดีมาก
ตั้งแต่นั้นผมแบบพีคมาก

ตัวเก็บบอลเลี้ยงบอล ใช่แล้วพี่

มาติดทีมชาติในชุดพี่โก้กันได้อย่างไร
แต่ว่านี่มาก่อนใช่ไหมมาก่อน เก่งนะ มาก่อนเก่งนะฮะ อ่า ใช่ใช่ครับผมผมผมเนี่ยต้องบอกว่า
มายุคที่พี่โก้เนี่ยเริ่มเข้ามาทำ
ทีมชาติเลย พี่โก้ได้ตกลงเซ็นสัญญาเป็นโค้ชทีมชาติไทย
ใช่ครับเป็นชุดที่ ซีเกม ครับซีเกมที่พม่าเนปิดอร์ปีสองพันสิบสามครับ ไปไหน ซีเกม

ได้แชมป์เลยไปครั้งนั้นได้แชมป์ก็เหมือนแบบว่าประกาศศักดาว่าเฮ้ยไทยเริ่ม เริ่มเริ่มตื่นขึ้นมาแล้วนะ
ฟุตบอลในประเทศไทยเนี่ยเริ่มพัฒนาขึ้นมาขึ้นมาจาก

นะฮะอยากตื่นแล้วนะฮะทีมชาติไทยก็เป็นชุดจุดประกาย ตั้งแต่นั้นจนถึงวันนี้นะของทีมชาติไทยที่มีความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง ครับ

เส้นทางของเก่งในการติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก

ไปแข่งที่อินชอนเกาหลีใต้ครับ

ก็แสดงว่าร่วมงานกันมาตั้งแต่นู่นแล้ว ครับ

ที่อยู่ในโค้ชซิโก้มาตลอดนะครับ

กำลังใจพวกเราอะไรยังไงไหมฮะ แกจะพูดอยู่เสมอว่าลงไปทำผลงานตัวเองให้เต็มที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก
คือลงไปแล้วจุดสำคัญก็คือ peak performance

เล่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วผลงานจะออกมาดี
ไม่ต้องไปสนใจว่าเฮ้ยแบบนี้ลงไปจะชนะไหมจะแพ้จะเสมอ

คือลงไปแล้ว peak performance ก็หมายความว่า
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วผลมันก็จะออกมาเอง
เหมือนเหมือนกันครับผมก็เอาเป็นแบบอย่างได้ทุกเรื่อง ทุกๆเรื่องเลย เออฮะ
ทั้งในสนามนอกสนามความคิดต่าง
บางครั้งแกแกก็สอนเรื่องครอบครัวด้วยว่า อืม

แกจะบอกว่า ให้ดูแลเขาให้ดูแลเขา

รู้สึกว่าแบบแกไม่ได้เป็นโค้ชอย่างเดียวครับ
แกก็เหมือนเป็นทุกอย่างได้
ทุกอย่างที่แกทำทุกอย่างที่แกปฏิบัติเนี่ย

ทุกคนถึงเกรงใจแล้วก็กลัวแกมากกว่า
คือใช้ความจริงคุย ครับ
เรื่องราวของสองนักเตะแห่งทัพช้างศึกไทย

สัปดาห์หน้า ทั้งสองคนยังคงอยู่กับเราเหมือนเดิม
เพราะผมยังมีเรื่องราวมากมายที่อยากจะถามต่อ
พร้อมทั้งสัปดาห์หน้าจะมีการดวลลูกโทษกัน
ระหว่างกองหลังพันแกร่งทีมชาติไทย
และกองหน้าตัวจี๊ดทีมชาติไทย
ซึ่งศึกนี้มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน ใครจะเป็นฝ่ายชนะ
ติดตามกันได้วันเสาร์หน้า สิบเอ็ด โมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้หมดเวลาแล้วผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เพื่อชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจ เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย